ครบรอบนะคะแต่งงานครบหนึ่งปีแล้วนะคะของคุณก้อยคุณตูนเนาะ
คือเมื่อปีที่แล้วพี่แจ๊กกะรีนก็ได้ไปร่วมงานมาด้วย
คือบรรยากาศยังแบบรู้สึกว่ามันผ่านไปไวมาก

นะคะครบรอบหนึ่งปีทั้งทีค่ะ
คือหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์ที่พี่ตูนเนี่ยเขาแบบเอาใจใส่ดูแลคุณพ่อ

เขามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะคุณผู้ชมจะเป็นยังไงไปชมคลิปกันค่ะ

มาพร้อมรถเข็นลูกเลยจ้า
คุณพ่อมาเซอร์ไพรส์เหรอ อ๋อ

ดูสิคะเสียงคุณแม่คุณก้อยแบบน่ารักมากจริง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นเซอร์ไพรส์ของพี่ตูนนะคะน่ารักมากค่ะ
ช่อดอกไม้มาพร้อมกับรถเข็นเด็กค่ะ

ด้วยข้อความที่ทั้งหวานทั้งอบอุ่นจริงค่ะ

ถึงแม่ก้อยขอบคุณที่เสียสละให้พวกเราได้มีรอยยิ้มแบบนี้
ลูกเนี่ยอุ้ยลูกจะมากเนาะรักแม่

แล้วก็ลงท้ายว่ารักที่สุดพ่อนี่

ความสุขมันฉายชัดจากแววตารอยยิ้ม
รูปครอบครัวจริงนะคะแล้วความน่ารักของ
พ่อยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ไม่ใช่แค่เซอร์ไพรส์ภรรยาในวันครบรอบนะคะ แต่เมื่อวานนี้เองค่ะพี่ตูนได้โพสต์เพลงที่ทั้งแต่งเนื้อร้องทำนองเองทั้งหมดเลย เป็นเพลงที่พี่ตูนบอกว่ามาจากหัวใจพ่อถึงลูก
ชื่อเพลงว่าเธอคือความสุข พอมากจริงๆคุณผู้ชมดูดีรอยยิ้มน้องเชล
ลูกเอ็นดูไปฟังบางช่วงบางตอนของเพลงกันค่ะ
เขาบอกว่าพ่อตูนเนี่ยตั้งใจถ่ายทอดออกมาเพื่อลูกชายน้องทะเลแบบคนนี้เลยล่ะค่ะ ค่ะ

คุณผู้ชมดูภาพตามนะคะคืออุ้มลูกนะคะแล้วมีคลื่นทะเลมาแล้วลูกชายชื่อทะเล
แล้วเพลงน่ะละมุนมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเมโลดี้ทำนองเนื้อร้อง

มันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักของครอบครัว

สุดยอดแล้วก็ที่สำคัญคิดถึงการร้องเพลงของพี่ตูนมากเลยนะคะ
ถ้าว่างจากหน้าที่คุณพ่อก็มาวากให้เราได้ฟังกันบ้างเนาะ